คุณผู้ชมคือคือมันล้มทับผู้ใหญ่บ้านจนตาย

คือเหตุการณ์นี้โชคดีชาวบ้านคนอื่นเขาหนีได้ทัน

แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นระหว่างที่มีการแกะแบบกันอยู่

ก็ไม่คาดคิดว่าจะล้มลงมาแล้วก็ทับให้เหตุผลนี้ทำให้มีคนตาย
เอาไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะมันเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
คุณผู้ชมนะครับ เหตุไม่คาดฝันในครั้งนี้เนี่ย
มันเกิดขึ้นที่บริเวณวัดป่าศรีอุบลนะฮะตำบลม่วงหวาน นะฮะ
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับนะฮะเมื่อวานนะฮะ
โดยเจ้าที่เทศบาลนำรถเคนไปยกรูปหล่อองค์พระศิวรีสูงห้าเมตร
น้ำหนักกว่าห้าสิบตันครับอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ปรากฏว่ารูปหล่อล้มลงมาทับร่างของนายสมานจันทโยธีอายุห้าสิบเอ็ดปี
ค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านที่กำลังเข้าไปดูการทำงาน
ตายเลยอะ ถูกพระล้มทับตายแบบนี้เลยนะครับ
จากการสอบสวนไปสอบถามนายธวัฒน์แสงรูจีอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกว่า ก่อนเกิดเหตุบ่ายเมื่อวานนะ
มีชาวบ้านเป็นสิบคนเลยก็มาช่วยกันแกะแบบอ่า
ก็รอองค์พระเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ต้องแกะแบบ ค่ะ
หลังจากเทปูนเสร็จแล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็แกะแบบออกมาหมดแล้วเหลือแต่ว่าในช่วงล่าง
ที่ติดกับฐานขององค์พระเนี่ยยังไม่ได้แกะแต่
กระเจิดกระเจิงหนีตายกันไปแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านหนีไม่ทันครับ
ภูทรน้ำพองก็เปิดเผยหลังการตรวจสอบที่เกิดเหตุบอกว่า
ญาติเนี่ยนะไม่ติดใจสาเหตุหรอกก็เลยจะมอบร่างให้กับญาตินั้น
บำเพ็ญกุศลตามประเพณีกันต่อไปขณะที่นายสุประชัยลีเขาสูง
ในอำเภอน้ำพองก็บอกว่าทางหมู่บ้านเองก็มีกฎนะ
บอกว่าถ้ามีคนตายผิดธรรมชาติแบบนี้คือมันถือว่าเป็นการตายโหงนะ
ไม่สามารถนำศพไปบำเพ็ญกุศลในบ้านได้นะ
เจ้าอาวาสวัดป่าศรีอุบลก็รับเป็นเจ้าภาพให้มาตั้งที่วัดแทน
ซึ่งทางอำเภอก็จะดูแลให้เรื่องของการเป็นเจ้าภาพ
เพราะว่าก็ถือว่าก็เสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติกันไป
นะครับอันนี้ก็เสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ยังไงก็ฝากดูเรื่องของการทำงานแบบนี้
ถ้าเกิดว่าจะทำงานรอพ่งรอพักก็ต้องดูความปลอดภัยด้วย